เรื่องราวข่าวสารที่ต้องติดตามกันโอ้โหช่วงนี้
พรกรฉุกเฉินก็ยังใช้นะแล้วเขาชงต่อว่าจะให้ใช้อีกหนึ่งเดือนถูกไหม

เนี่ยแล้วการไปรวมตัวกันทำอะไรผิดกฎหมายอันนี้โดนจับทีไรก็โดนสองเด้งทุกที
ที่ต้องบอกว่าโดนสองเด้งเนี่ยก็มาตั้งวงเล่นการพนันก็โดนจับล่ะครับ
วิ่ง วิ่งสิรออะไรล่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับสวมวิญญาณนักวิ่ง
เข้าไปในบ้านเลขที่ยี่สิบแปดหมู่ห้าบ้านหนองไผ่ตำ
เวียงชัยอำเภอพยักษภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
จ้ะ ไปถึงก็เจอนักพนันน่ะ
โอ้โหหลายสิบคนฮะรวมตัวกันเล่นพนันอยู่
เจอเจ้าหน้าที่เข้าไปกระเจิดกระเจิงแตก
ไปคนละทิศคนละทางแต่ก็ไปตามจับมาได้ จับได้

จับมาได้นี่โอ้โหหน้าตาเซ็งบอกเลยว่าเซ็ง
ลมบ่อจอยโอ้ยลมบ่อจอยโอ้ย
โรโบจอยก็ไม่น่าจะเล่นตั้งแต่แรก
ก็นั่นน่ะสิเอ้าไปเจอกับนี่คุณป้า
หลบอยู่ในห้องน้ำ คุณป้าไปทำธุระหรือเปล่า
แกบอกว่าแกไม่ได้หนี แต่
แกปวดฉี่หรือเปล่า มาพักเฉย

ขอเข้าห้องน้ำแป๊บ เดี๋ยวค่อยพาป้าไปนะ

ก็คงเหนื่อยแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลจับมาได้ครับ
เหล่าบรรดาเซียนพนัน ได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด รายชาย หก หญิง ห้า
พร้อมกับของกลางครบเซตนี่ โอ้โห
จะสูงจะต่ำจะอะไรยังไงก็ไม่รู้ล่ะ

แล้วนอกจากนี้ก็ยังเจอนี่อีกนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล

คือมาตั้งวงกงกันด้วยลัก ษณะนะครับ โ ถ
ยังไงซะบอกเลยไม่รอดแล้วอย่างที่บอกโดนสองเด้ง
อย่างแรกเด้งแรกก็คือลักลอบเล่นการพนัน

เอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้เด้งที่

ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ

หนักเลยนะคุณผู้ชมเรื่องของการพนันไม่ว่าจะมีพรกรฉุกเฉินหรือไม่